ท่านผู้ชมครับที่นครราชศรีมานะครับมีเหตุที่
ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะเธอถูกลูกชายเนี่ย
เตะ เตะเข้าที่หน้าทีหนึ่งฮะ อืม
แล้วก็แน่นิ่งเสียชีวิตไปเลยค่ะนะคือลูกชายเนี่ย
มีอาการทางจิตประสาทอยู่แล้ว
ไม่รู้ว่าเกิดอาการหลอนอะไรขึ้นตอนเช้าวันนี้นะ
ได้ยินเสียงแม่สวดมนต์คิดว่าแม่ด่า อ้าว
เตะแม่เลยฮะ น็อกเลย ค่ะทีเดียวแม่น็อกเลยอะ
เสียชีวิตเลยนะครับบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลโนนทองหลาง
อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมานะครับอ่า
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางทองเพชร ชินปัตย์อายุหกสิบเก้าปีนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุชื่อนายสมยุทธ์นะฮะหรือว่านายยุทธอายุสี่สิบสี่
กางเกงสีฟ้าเนี่ยนะฮะกางเกงสีฟ้าเสื้อฟ้าเนี่ย
นะ ก็เป็นลูกแท้ของนางทองเพชรผู้ตาย
เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนค่ะเนี่ยฮะคือสภาพก็ให้การแบบลักษณะเหมือนกับ
คนที่จะมีอาการทางจิตประสาทนะครับ

ที่ก่อเหตุทำร้ายแม่เนี่ย
เพราะว่าแม่นั่งสวดมนต์อยู่
คือแม่ก็สวดมนต์ทุกวันนั่นแหละ
แต่เช้าวันนี้เห็นแม่สวดมนต์
แล้วไม่ไงไม่รู้คิดว่าแม่เนี่ยบ่น

เพราะว่าในช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะครับ

ก็เลยเข้าใจว่าแม่ยังบ่นไม่เลิก

เข้าใส่ใบหน้าแม่อย่างจัง

แล้วแม่ก็ล้มลงไป
นอนแน่นิ่งกับพื้น

คือแบบดั้งเนี่ยหักยุบเข้าไปเลย

นะฮะ นายสมยุทธ์นะครับ

ตำรวจก็ลองสอบสวนเกี่ยวกับประวัติทางโรคต่างนะฮะ
พบว่ามีโรคประจำตัวเป็นคนเชื่องช้า

หรือผู้ป่วยที่ต้องการดูแลระดับปานกลาง
ทีนี้พอไปคิดว่าแม่บ่นก็ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่
แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ที่โรงพยาบาลทางด้านนี้ก่อนนะฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะนำไปฝากขังที่ศาลจังหวัดบัวใหญ่ต่อไปนะครับ
ต้องรอผลทางจิตวิทยาอะไรพวกนี้ด้วย
ส่วนครอบครัววันนี้นำศพของนางทองเพชร
ไปตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะฮะ

ลูกบอกว่าก็ยังไม่ขอให้ข้อมูลอะไรก็แล้วกัน
มันก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าที่เกิดขึ้นในครอบครัว

แต่ว่าทางน้องสาวของผู้ตายนะ
บอกว่าพี่สาวมีลูกห้าคน
แต่ลูกที่เหลือเนี่ยสี่คนแยกย้ายไปมีครอบครัวหมดแล้ว
ก็เลยอยู่บ้านกับนายุทธ์ ค่ะ
แค่สองคนนะอยู่กันตามลำพังสองแม่ลูก
ปกติพี่สาวจะหางานทำก็คือไปรับจ้างนวดคลายเส้น

ก็เอาเงินมาใช้จ่ายนี่แหละดูแลตัวเองกับดูแลลูก
ลูกอายุสี่สิบสี่แล้วแต่มีอาการแบบนี้ไงก็เลยไม่ได้ทำงานทำการอะไรนะครับ
แล้วก็ต้องไปคอยรับยาเอามาให้ลูก เพราะลูกป่วยทางจิตประสาทมายี่สิบกว่าปีแล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ก่อนหน้านี้หลานชายก็ไม่เคยก่อเหตุรุนแรงอะไรนะ
ก็เชื่อฟังแม่ทุกอย่างดีนะยังเคยไปรับจ้างทำเงินทำงานหาเงินมาให้แม่ด้วย
ไม่รู้ว่าเมื่อเช้าเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้นถึงก่อเหตุแบบนี้
ตอนอายุสิบหกสิบเจ็ดปีละเข้าไปเฮ็ดงาน โรงงานเขานำโรงงาน นั่นล่ะก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะเรื่องเลี่ยงของมันก็ได้ ผู้ใดจ้างก็ไปเฮ็ด รับจ้างดำนาเกี่ยวข้าวอิหยังแกก็ไป
พวกเขาในมุ้งบ่เห็นตายอยู่ในมุ้งอะตอนเช้าอะ ตอนเช้า

น่าจะเสียตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนอะ เมื่อคืนนี้แล้ว
บ้านมาพบศพแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยตอนเช้า
แต่ว่าชาวบ้านแถวนั้นนะบอกว่าได้ยินเสียงเนี่ยได้ยินเสียงช่วงสี่ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนะ
สงสัยเหตุการณ์เนี่ยจะเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืน
เพราะว่าเมื่อคืนนี้สี่ทุ่มครึ่งได้ยินเสียงนางทองเพชรตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
บอกช่วยด้วยช่วยด้วยแบบนี้อยู่สองสามครั้งก็ไม่ได้เอกใจอะไร
ตอนเช้าเนี่ยถึงมาเห็นกันมาเห็นศพแล้วก็มารู้ข่าวกัน
ซึ่งเพื่อนบ้านบอกว่านางทองเพชรเป็นคนชอบเข้าวัดทำบุญนุ่งขาวห่มขาว
สวดมนต์สวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนส่วนลูกชายคือนายุทธ์มีอาการป่วยทางจิต
แต่ก็ดูไม่ได้รุนแรงอะไรมากเพราะที่ผ่านมาเชื่อฟังแม่เป็นอย่างดี
ไหมฮะ บ่นะ ไม่เคยมีเรื่อง
ทะเลาะอะไรกัน บ่ว่าแต่แม่ใส่ไปไปรีบไปรีบละ แต่ว่ากินกาแฟบ่อย

เมื่อคืนน่าจะฟังผิดเนอะอาจจะเพี้ยน

เป็นแนวนั้นล่ะ เขาเตะไปกี่ทีรู้ไหม โอ้ยกระจักระเด้ออันเนี้ยเตะบ่เตะ
บ่ฮู้แหล้วอันเนี้ย แต่ว่าอันมาให้การกับตำรวจว่า

หมายถึงตัวลูกชายก็บ่นกับตำรวจว่าเจ็บขา

เมื่อวานนี้ชาวบ้านบอกว่าผู้ตายเองก็เพิ่ง
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว เนี่ยฮะแล้วก็ชอบสวดมนต์ทำบุญสุดท้ายแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ค่ะแต่ก็แสดงให้เห็นว่าอาการป่วยทางจิตทางประสาทไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะ ต้องรักษาจริงจังนะคะใช่ครับ
ฟังเสียงสวดมนต์แม่เป็นเสียงบ่นแล้วฆ่าแม่แบบนี้โอ้โหมันหดหูจริงค่ะ